สวัสดีครับท่านผู้ชมครับโบราณท่านว่าฝนจะตกแดดจะออก คนจะคลอดลูก
ยังไงก็ยังไว้ไม่อยู่หรอกครับ
เรื่องการปรับคอรมอถึงแม้ว่าพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
จะแสดงท่าทีว่าไม่อยากให้มีแรงกระเพื่อมในช่วงนี้
ปรับคอรมอเอาไว้ก่อน เมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แต่มาถึงสถานการณ์ณวันนี้ อั้นไว้ไม่อยู่แล้วครับ
เพราะมันมีตัวเร่ง ตัวเร่งที่สำคัญคือหนึ่ง
หม่อมเต่าลาออก จากหัวหน้าพรรครปช.
อันที่สองตัวเร่งที่ตามมาก็คือในพรรคพลังประชารัฐ
พรรคแกนนำรัฐบาลเองนั่นแหละ
เขาส่งสัญญาณว่าพักไหนจะปรับคอรมอ
จะปรับกันเองในพักให้ส่งรายชื่อ
มาให้ภายในวันที่สี่กรกฎา วันที่ห้าจะต้องเรียบร้อย
นี่ก็แปลว่าพรรคพลังประชารัฐก็ได้โอกาสเร่งเกมให้ปรับคอรมอเร็วขึ้นครับ
ข่าวที่น่าจับตามองก็คือว่าสายกทมเมื่อเดิมเนี่ยมีสส พลังประชารัฐในกทมสิบสองคน
คน โควต้าหกคนต่อหนึ่งเก้าอี้ก็ได้เก้าอี้
แต่ว่าวันนี้สิบสองคน แยกกลุ่มออกมาเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มหนึ่งคุณวัฒนยาโอภาสีเรียกว่าไปรวมกลุ่มกันได้ สี่ห้า คน
ก็เหลือในกลุ่มของ คุณพุทธิพงศ์หรือคุณณัฐพงศ์ณัฐพลสองคนเนี่ย
มีสอสออยู่ในมือหกคน
เก้าอี้จะอยู่เหมือนเดิมได้หรือไม่

ในพักรอปชนั่นชัดเจนแล้วว่าหม่อมเต่าถอยออกมา
เขาก็เสนอชื่อคุณอเนกเหล่าธรรมทัศน์ไปเป็นหัวหน้าพัก
และจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
ภูมิใจไทย ภูมิใจไทยยังนิ่งอยู่ไม่มีปัญหา
เพราะว่าที่ว่านิ่งก็คือว่า มีข่าวมาจากพรรคพลังประชารัฐ
ส่งสัญญาณไปถึงพักภูมิใจไทยว่าคราวนี้ถึงแม้ว่าภูมิใจไทย
มีตัวเลขสอสอมากขึ้นด้วยว่าสอสอของพรรคอนาคตใหม่
มารวมอยู่ด้วยหลายคนแต่ว่าสัดส่วนโคต้าของสส
ยังต้องเท่าเดิม พรรคจิ๋วพรรคเล็กขยุกขยิกขึ้นมาอีกที
ว่าพวกเขาเก้าคนสิบคน อาจจะมีตำแหน่งรัฐมนตรีสักคนหนึ่ง
ทีนี้ประเด็นก็คือว่าในพักประชาธิปัตย์ก็ขยุกขยิกกันอยู่
เพราะมีข่าวว่าสสส่วนหนึ่งจะผลักดันให้มีการปรับคอรมอ
ภายในพรรคประชาธิปัตย์เอาคุณจุติไกรฤกษ์กับคุณหญิงกัลยาโสพลพานิชออกมา
แล้วเอาใครฮะเอาคุณกนกวงตระงานรองหัวหน้าพรรค และคุณอัศวินภูวิศิริ
เข้าไปเป็นรัฐมนตรีแทน อันนี้ยังไม่ชัดแต่หัวใจสำคัญทั้งหมด
ในการปรับคอรมอเที่ยวนี้ประชาชนเรียกร้องอย่างเดียว
นักธุรกิจเรียกร้องอย่างเดียวเรื่องของการเมืองว่ากันไปเถอะ
แต่ขอว่า ทีมเศรษฐกิจ รัฐมนตรีที่เข้ามาบริหารเศรษฐกิจ
ขอให้ประชาชนดูหน้าดูตาแล้วเกิดความเชื่อมั่นหน่อยครับ
เพราะว่าประเทศเราอยู่ในภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ
มันจะกู้จะฟื้นจะคืนชีพมาได้ไหมจะลำบากกันไปถึงไหน
ขึ้นอยู่กับทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจ
ประชาชนเขาต้องการอย่างนี้ เพราะความเชื่อมั่นจากภาคธุรกิจ
ความเชื่อมั่นจากประชาชนเป็นองค์ประกอบสำคัญมาก
ถ้าเขาเห็นรายชื่อแล้วเขาเชื่อมั่นว่าได้คนเก่งคนดีคนมีความรู้คนซื่อสัตย์สุจริตมาเป็น
ออกมาตรการอะไรมาเขาก็ให้ความร่วมมือ
แต่ถ้าเขาเห็นรายชื่อแล้วเขาร้องยี้เขาบอก แบบนี้นั่นเหรอ
จะมากู้ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจในภาวะอย่างนี้

ความเชื่อมั่นดัชนีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจสำคัญมากนะครับ
ในการที่จะให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
ฉะนั้นตอนนี้ทุกสายทุกเสียงทั้งทุกวงการสื่อ
เขาต้องการให้นายกรัฐมนตรี เฟ้นคนที่จะมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจ เขาบอกว่าเอาไว้เป็นโค
รัฐมนตรีได้ไหมเหมือนสมัยป๋าเปรม ป๋าเปรมเนี่ย มีพรรคการเมืองหลายพรรคสนับสนุนแต่ว่ารัฐมนตรีเศรษฐกิจคนสำ
ต้องขอเป็นโควต้าป๋าป๋าหาคนมาเอง การเมืองอย่ามายุ่งกับโควต้ากลาง คราวนี้พลเอกประยุทธ์จะเอาอยู่ไหมว่า รัฐมนตรีทีมเศรษฐกิจ ขอเลือกเอง
ส่วนจะเลือกใครมายังไงก็แล้วแต่เพราะว่าก็ไม่ใช่ง่าย
ทุกวันนี้นักธุรกิจภาคเอกชน เขาบอกว่าถ้ามาเป็นรัฐมนตรีเขาไม่เอา
เหตุผลเขามีเยอะแล้วครับหนึ่งเปลืองตัวเขาอยู่ของเขาดี
ต้องมาทำงานหนักแล้วบางทีก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์บางทีก็ถูกการเมืองเล่นงาน
การเมืองจากพรรคฝ่ายค้านเล่นงานไม่เท่าไหร่แต่การเมืองในซีกเดียวกันเองเล่นงาน
เขาไม่ชำนาญเขาไม่ถนัด เปลืองตัว บางทีเจ้าตัวยอมแต่ลูกเมียบอกไม่เอา
เขาก็ต้องฟังลูกฟังเมียเขา ถ้าท่านคิดอย่างนั้นกันหมด
แล้วเราจะทำยังไง ฉะนั้นอยากจะบอกไปถึงนักธุรกิจทั้งหลายว่า
ถ้าท่านเห็นว่าท่านมีความสามารถ แล้วนายกรัฐมนตรีไปเชื้อเชิญ มาเถอะครับ
มาช่วยกันแก้ปัญหาเศรษฐกิจในขณะเดียวกันนายกเองก็จะต้องเอาให้อยู่ที่ป้องกันว่า
ฝ่ายการเมืองซีกการเมืองคนที่ประชาชนเห็นแล้วร้องยี้
คนที่ประชาชนเห็นว่าอย่างนี้จะไหวเหรออย่าเอามาเป็นรัฐมนตรี
แก้ปัญหาเศรษฐกิจในช่วงนี้ ยุ่งครับ
นี่คือขีดเส้นใต้กันขีดเส้นใต้สุดสัปดาห์
วันเสาร์นี้แล้วก็กลับไปที่โต๊ะข่าวครับ